คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องออมสินจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
จะต้องพิชิตโจทย์เงินล้านสี่ข้อด้วยกัน
สามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาพร้อมแค่ไหนครับ
ไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ก็ศึกษาข้อมูลมาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายครอบครัวมาตอนหลังนี้บอกว่าไม่ค่อยเตรียมตัวเลยนะฮะ
แต่ก็ไม่ค่อยพลาดเลยนะฮะ
ไม่ค่อยพลาดกันเลยนะครับเพราะว่ามาจริงไม่ได้มากันเล่นนะฮะ
สี่ข้อหนึ่งล้านบาทตั้งใจดีดีนะครับ

เชิญน้องออมสินมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เพราะว่าแต่ละข้อมีมูลค่าหมดเลยนะลูก
ข้อแรกถ้าหนูทำได้คือห้าพันบาท
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องที่สองปลาหมึกบด เรื่องที่สามร้านของเราเรื่องที่สี่บ้าน
ของเราเรื่องที่ห้าคณิตศาสตร์ปห้า คณิตศาสตร์ปห้า คณิตศาสตร์ปห้าครับ ทำไมเลือกตอบคณิตศาสตร์ปห้าครับออมสิน เพราะว่าผมชอบคณิตครับ เรียนคณิต เรียนแล้วสนุกเลยครับ ทำไมถึงชอบวิชาคณิตครับ ตอนนี้ออมสินอยู่ชั้นไหนครับ
คณิตศาสตร์ชั้นปห้า ก็จะมีเป็นบทบท

ต้องคิดแยกเอาไว้เลย

พร้อมแล้วน้องออมสินเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ลำไยขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

ขอให้โชคดีนะฮะขอเชิญแม่ลำไยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

แล้วอยู่มาเนี่ยจำได้ทุกซอกทุกมุมของบ้านเราหรือยังครับ
ดูภาพที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับมีภาพหน้าต่างบานหนึ่งนะฮะ
หน้าต่างบานนี้อยู่ตรงไหนของบ้านครับแม่
ถ้านับจากประตูมาเป็นบานที่สาม

หน้าต่างบานนี้จะอยู่บานที่สาม

แล้วแม่จำได้ไหมว่าตรงหน้าต่างนี้มีสติ๊กเกอร์รูปอะไรติดอยู่

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หน้าต่างบานนี้มีสติ๊กเกอร์รูปโดราเอมอนติดอยู่ทั้งหมดกี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าตัว

ตัวเลือกที่สี่แปดตัว
ติ๊กเกอร์โดเรมอนแปะมาประมาณห้าปีแล้ว
คราวนี้แม่ก็เช็ดทำความสะอาดทุกวัน

ถ้าพร้อมแล้วแม่ลำไยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่แปดตัวครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนุ่ยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพ่อหนุ่ยครับ

ทำไมเลือกเรื่องปลาหมึกบดให้พ่อหนุ่ยครับ
ก็พ่อเขาถนัดทางนี้ค่ะ
ถนัดทางนี้ แม่คุณ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังบดปลาหมึกขายอยู่เลี้ยงครอบครัวอยู่ใช่ไหมฮะ

ให้โชคดีครับขอเชิญพ่อหนุ่ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขายปลาหมึกบดมากี่ปีแล้วครับคุณพ่อหนุ่ย

ตั้งแต่บีมเล็กมาเลยครับ

ปกติเวลาเขาบดกันเนี่ยยาวประมาณไหนพ่อ
ปกติถ้าบทตามงานทั่วไปเขาจะไม่ได้ใช้บทกันยาวครับ
แค่ยำยำแค่ทีสองทีก็แค่นั้นครับ

และถ้าจะให้บทยาวมันต้องใช้เวลานานครับ
แต่อย่างที่เราทำปัจจุบันเนี่ยมันมันก็ย่างพอปิ้งปิ้งเสร็จแล้วก็บดเลยเหรอครับ

ต้องใช้ความร้อนไหมพ่อจริงแล้วเนี่ยในการ
จริงแล้วเวลาย่างออกมาจากเตาแล้วต้องรีบบดเลยถึงจะดีครับ
ถ้าทิ้งไว้นานแล้วมันกรอบบดไม่ออก

คือมันต้องระดับไฟต้องพอดีด้วย

ก็เกี่ยวกับอาชีพที่พ่อใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คืออาชีพที่พ่อหนุ่ยยังทำอยู่ในปัจจุบัน

ไม่ใช่แค่แต่แค่พ่อนะฮะถ่ายทอดวิชานี้เขาจะมีแม่ด้วย

ไปด้วยกันทั้งคู่ไม่เคยแยกกัน
อย่าว่าแต่ทั้งคู่ดีกว่าครอบครัวเลยดีกว่า

ก็จะมีปลาหมึกนะฮะมีเตาเราก่อไว้เรียบร้อยนะฮะ
สำหรับปิ้งปลาหมึกปิ้งเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องบด

เครื่องบดนะฮะปลาหมึกแล้วก็จะมีโต๊ะวัดขนาด
คือปลาหมึกเนี่ยพอบดมาแล้วเนี่ยที่เราถามไงฮะว่าเวลาที่เข้าเครื่องบดแล้วเนี่ย
จะได้ยืดออกมาอย่างนี้ตัวปลาหมึกจะยืดประมาณนี้นะครับ

จริงยืดได้มากกว่านี้อีกนะฮะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะให้ยาวนะครับ
และต้องที่สำคัญเลยทริปก็คือต้องอาศัยความร้อน

หนุ่ยอยากได้ตัวช่วยไหม

ขอเชิญแม่ลำไยมาเป็นผู้ช่วยครับ
จริงแล้วเราขายกันมาอย่างนี้สองคนผัวเมีย

ส่วนใหญ่เลยจะไปทำงานศพครับ

ตอนนี้โจทย์ของเราเป็นแบบนี้ครับพ่อ
ก็คือจะให้พ่อเนี่ย
บดปลาหมึกทั้งหมดนะฮะ

ภายในเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะบอกความยาวก็จะอยู่อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้จะยาวประมาณเส้นนี้พอดีนะครับคุณผู้ชมก็คืออยู่ในยี่สิบเซนติเมตรสิบสองตัวทั้งหมดเลยนะครับเมื่อครบสิบสองตัวทั้งหมดแล้วใครจะเป็นคนวิ่งไปตีระฆังครับ พ่อก็ได้แม่ก็ได้ใครเสร็จก่อนแล้วไปรอที่ระฆังเลยนะนะฮะแม่จะเป็นผู้ช่วยในการย่าง
หมึกฟังโจทย์สำหรับข้อนี้คือ บดปลาหมึกสิบสองตัวให้ยาวตัวละยี่สิบเซนติเมตรขึ้นไปภายในเวลาสามนาทีครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หมดทีละสองตัว โอ้ ปลาหมึกต้องไม่ขาดนะฮะ

ไปเลย
ไป
ไป สามตัวแล้วนะฮะ

ครับ

เร็ว
เร็ว

เร็ว
เร็ว

สิบ สิบเอ็ดตัวครับ เหลือ

เหนื่อยเร็วให้กำลังใจแม่เร็ว
แหมแม่พ่อเขาก็เหนื่อยอะแม่เร็วแม่
ปกติก็จะบดแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ
บางถ้าเป็นเด็กก็จะสั่งยาวนะลุง
ถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยก็แบบย้ำทีสองทีแค่นี้พอครับ

ในตัวปลาหมึกที่เวลาเราบดไปบดมา

รขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตอนนี้สมาชิกเหลือด้วยกันสองท่าน
ก็คือน้องบีมแล้วก็ยายป้อม

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบีมขึ้นมาตอบครับ

เรื่อง จังหวัดสุพรรณบุรี

เพราะว่าลูกสาวไปช่วยบ่อยครับ

เวลาแม่ไม่สบายเขาก็จะไปกับผม

ขอเชิญน้องบีมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วที่ร้านของเราเนี่ยขายอะไรบ้าง

ข้าวโพดคั่วค่ะอบเนย
แล้วก็มีคำขวัญอยู่ด้วยนะฮะ

สรรพคุณความอเด็ดอร่อย
ของสินค้าที่เขาขาย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรียงลำดับคำและข้อความต่อไปนี้

ต่อจากข้าวโพดคั่วอบเนยเนี่ยนะลูก

บีมจะต้องเรียงคำให้ถูกต้อง

และขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

คุณผู้ชมมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องออมสินจากจังหวัดสุพรรณบุรี

คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียว

หน้าต่างบานนี้มีสติ๊กเกอร์รูปโดราเอมอนติดอยู่ทั้งหมดกี่ตัว

ถูก